ชาวเน็ตหัวร้อนมากแล้วก็แบบค่อนข้างด่ากันเยอะอะค่ะ
ตอนนี้ใครไปไหนก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยถูกไหมฮะ
พอจะเข้าร้านพี่แกไม่ใส่หน้ากากอนามัย
พนักงานทำไงเตือนบอกว่าให้ใส่หน้ากากอนามัยก่อนนะคะ
แกถามกลับมาเลยใส่หน้ากากอนามัยแล้วช่วยอะไรได้เรื่องของโควิดอะ
พนักงานบอกว่าก็ช่วยได้ก็กลัวว่าไอ้น้ำลายจากปากพี่อะค่ะ
มันจะกระเด็นกระดอนไปถูกตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวมีใครไปสัมผัส
แล้วไปโดนถ้าเกิดว่าพี่เป็นโควิดมันก็เป็นดาวกระจายถูกไหม
สิ่งที่ลูกค้าคนนี้ตอบกลับมาว่าไงคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ

ชาวเน็ตฝากตอบก็ไม่ต้องกรี๊ดก็กลับบ้านไป

คือจะมาอ้างเรื่องสิทธิ์ไม่ได้หรอกค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้สอบคอชุดใหญ่

ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ย

ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ผิดกฎหมาย
แต่บางจังหวัดเอาแค่ขอความร่วมมือ

ที่จะรับผิดชอบต่อสังคมไปไหน
ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย

ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของสิทธิ์นะคะ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ

ส่วนใหญ่ก็คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ครับ

ตำหนิถึงพฤติกรรมนะคะที่ไม่เคารพกติกา

แล้วก็อยากเห็นการ
ลงโทษผู้ชายคนนี้ที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยคุณอยากแนะนำให้ดูข่าวไทยรัฐทีวีว่า
นำเสนอข่าวมันเตรียมที่จะระบาดรอบใหม่อีกแล้วหรือเปล่า

กินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร

เพราะฉะนั้นให้ความร่วมมือเถอะค่ะ

กฎของจังหวัดนั้นเขาว่าอย่างไร
ลงโทษไปเลยครับ

อย่างที่เราย้ำกันทุกครั้งว่ากาดอย่าตกนะครับ